ข่าวนี้คนรักแมวมีช็อกเป็นเรื่องสะเทือนใจคน รักแมวคุณไง

ใช่ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือในโลกโซเชียลเขามีการแชร์
เรื่องเกี่ยวกับคาเฟ่แมวคาเฟ่แมวคือก็จะขายพวกกาแฟเบเกอรี่
แล้วก็มีให้เล่นกับน้องแมวด้วยแต่ทีนี้ค่ะมันเกิดมีการหลอก
ให้คนที่สนใจแมวเนี่ยคือใครจะมาซื้อใครติดต่อซื้อเนี่ยติดต่อได้เลย
แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีแมวให้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วทีนี้พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าปิดกิจการแล้วเขาก็โพสต์
บอกว่าเราจองแมวที่นี่อยู่นะมัดจำไปเนี่ยยังไม่ได้เงินคืน
แต่พอเราติดต่อเจ้าของสุดท้ายคือติดต่อไม่ได้
เรื่องนี้มันสลดใจกับคนรักแมวเพราะอะไรรู้ไหม
เขาโพสต์เป็นคลิปวิดีโอเลยนะตอนที่บุกเข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ไปดูคาเฟ่แมวแห่งหนึ่งอยู่แถววัชรพลค่ะคุณ
ปิดไปตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนช่วงต้นเดือน แล้วในคาเฟ่แมวแห่งเนี้ย
เนี่ยมีการทารุณกรรมแมวอะค่ะขังแมวเอาไว้ห้าสิบกว่าตัว
มีซากแมวเนี่ยถูกแช่แข็งอยู่ในตู้เย็นเป็นสิบตัว
แล้วเขียนป้ายข้างหน้าเนี่ยปิดกิจการแล้วทีมข่าวของเราค่ะ
ปิดกิจการไปแล้วแล้วก็ติดป้ายด้วยห้ามคนภายนอกเข้าไปข้างใน
พอไปตรวจสอบภายในตึกแถวสามชั้นสองคูหาของคาเฟ่นี้เนี่ยนะคะ
ไม่มีสัตว์เลี้ยงไม่มีใครอยู่เลยและจากการสอบถามเจ้าของเพจเนี่ย
ก็รู้ว่าผู้เช่าอาคารนี้ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับ
แล้วก็ดำเนินคดีข้อหาช่อกงเมื่อวันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
หลังจากที่มีการพาเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือแมวอยู่ในคาเฟ่แห่งนี้
ก็เอาแมวไปดูแลที่เอาแมวไปดูแลที่สถานที่แห่งหนึ่ง
เขามีความพร้อมรอที่จะส่งแมวคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริง
ประกอบกับเจ้าของอาคารต้องการที่จะเคลื่อนย้ายของที่อยู่ภายในอาคาร
ออกให้หมดเพราะว่ารับไม่ได้ว่าผู้เช่าเนี่ยมาเช่าเปิดคาเฟ่
แล้วมาทำแบบนี้ได้ยังไง ขณะเดียวกันนะคะคนรักแมวพอทราบข่าวก็เดินทาง
ที่คาเฟ่แมวแห่งนี้เลยจะขอแมวไปอุปการะเอาไปเลี้ยงดูต่อ
แต่ก็ผิดหวังค่ะเพราะว่าไม่มีแมวให้นำกลับไปอุปการะ
ทีนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปติดตามการดูแลแมว
ที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากคาเฟ่แมว เจ้าของเพจคนที่เขามาโพสต์เนี่ยนะคะ
คือนายทันอิน จิระเมธนิก เป็นอดีตผู้สมัครพรรคเสรีรวมไทย
ก็เอาแมวจากคาเฟ่นี้ค่ะมาเสร็จแล้วก็เอามาดูแลที่บ้านพักเนี่ย
ดูสิน้องเหมียวหลายตัวเลยนะคะบ้านพักอยู่ที่บึงกลุ่ม
ส่วนใหญ่น้องเหมียวพวกนี้ก็จะป่วยเพราะว่ามันอายุมากแล้ว
ได้รับการดูแลไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากคาเฟ่แมว บางตัวเนี่ยตอนที่แบบไปดู
เนี่ยโอ้ยมันซึมเลยค่ะแมวที่ทีมข่าวของเราไปเห็นเนี่ยนะคะ
ก็มีแมวหลายสายพันธุ์มีแมวเปอร์เชียพันเบงกอแล้วก็
แมวสฟิงค์แปดตัวเป็นตัวผู้สามเป็นตัวเมียห้า
สฟิงค์ส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมดูสิเท่าที่สังเกตเนี่ยคือตามันจะบอดข้างหนึ่ง
แล้วคนที่เขาดูแลแมวเขาก็บอกว่าแมวพวกนี้มันมีสภาพที่แบบผอมโซเลยค่ะ
ไม่ได้รับการดูแลมันก็จะซึมมันก็จะป่วย
ต้องเอามาอาบน้ำใหม่นะ เอามาให้อาหาร
แล้วก็เอามาให้ยาด้วยแล้วก็จัดห้องเอาไว้ดูแลนะคะ
เดี๋ยวเรารอความคืบหน้าในเรื่องนี้หน่อยเพราะเห็นบอกว่าทางเจ้าของคาเฟ่
เขาถูกจำคุกคดีอาญาแล้วก็มีอาชีพเป็นหมอด้วย
เรื่องนี้สะเทือนใจเหลือเกินของคนรักแมว

สงสารทีเดียวนะฮะได้เว